มาต่อกันที่ภาพยนตร์ที่มาแรงแซงทางโค้งภาพยนตร์เรื่องอื่นอย่างนาคีสองกันบ้างดีกว่า
เปิดตัวไปอย่างสวยงามแล้วแล้วต้องบอกว่ากระแสแรงดีไม่มีตกจริงนะคะ

สำหรับภาพยนตร์ฝีมือคนไทยอย่างนาคีสอง
เมื่อวานนี้คู่พระนางณเดชน์ยายาแล้วก็คุณเคนภูมิ
เขาพร้อมใจกันไปพบปะทักทายแฟนหนังที่แฟชั่นไอซแลนด์
เฉพาะที่เป็นชั้นโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะ
บอกเลยว่าโอ้โหเนี่ยคุณดู
คนแห่ไปเพียบเลยไปกันทุกรุ่นทุกวัยเลย
พี่ป้าน้าอาก็ไปวัยรุ่นชุดนักเรียนไปหมดค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งก็ไม่พลาดนะคะบอกเลยว่ากระแสนาคีสองเข้ามาแรงจริง
รายได้ตอนนี้แตะสามร้อยล้านบาทแล้วนะคะ
นี่ยังไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์เลยนะคุณผู้ชม
ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ของหนังไทยเลยก็ว่าได้
งานนี้ณเดชน์ยายาเขาก็เลยฝากคำขอบคุณมาให้แฟนหนังด้วย
ว่าให้ไปดูนาคีสองกันเยอะเด้อค่ะเด้อ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาชมภาพยนตร์ของพวกเราทุกคนนะคะ นาคีสองนะคะขอบคุณจากใจค่ะ
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะฮะในปรากฏการณ์นะครับผม
พุ่งทะยานไปสู่อีกไม่รู้กี่ร้อยล้านนะครับผมในอนาคตยังไงก็อยากให้ทุกคนมาเป็นส่วนหนึ่งนะฮะ
มารับประสบการณ์ความสนุกความมัน ความบันเทิง เสียงหัวเราะรวมไปทั้งน้ำตานะครับ
ในนาคีสองรับรองว่าครบทุกรสแน่นอน ใช่ค่ะมันเป็นสายแนนหัวใจที่พวกเราจะต้องมาเจอกันใหม่ในโรงภาพยนตร์ ใครที่เคยดูนาคีหนึ่งใน
เวอร์ชันที่เป็นละครแล้ว ลองมาดูนาคีสองเพราะว่าตอนเปิดตัววันแรกคุณ สี่สิบ ล้านบาททะลุแรงกว่าภาพยนตร์ไทยเรื่องอื่นๆไปแล้วนะคะตอนนี้แตะสามร้อยล้านบาทแล้วจะทะยานถึงห้าร้อยล้านบาทหรือไม่ต้องรอลุ้นกัน ค่ะ ใช่ค่ะช่วงนี้ออกพรรษาด้วยแล้วก็หลายคนก็ไปติดตามบั้งไฟพญานาคด้วย หลายต่อหลายอ่ ย่างเลยนะคะก็สนับสนุนเรื่องนี้สนับสนุนหนังไทยดีๆอีกหนึ่งเรื่องแล้วกัน ใช